มันเป็นเอเลี่ยน ต้องตรวจสอบว่ามันอยู่โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ไม่ใช่
นึกถึงพ่อใหญ่น่ะเนาะมันคือศิลปะ
ก็มันอยู่โดยชอบด้วยกฎหมายไหมมันไม่ใช่คนสัญชาติไทย ไม่รู้นะ ผมเนี่ย เป็นตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการให้ใคร
มาดูถูกดูหมิ่น ผมไม่ต้องการให้ใคร นี่ละ
ว่า ดูถูกดูหมิ่นลูกน้องผม ไม่ต้องการให้ใครมาดูถูกดูหมิ่นตำรวจ อย่ากลัวใคร
ไอ้เจ้าของร้านนี้เนี่ยมันจะใหญ่มาจากไหน ผมไม่สนหรอก
เดือนเนี่ยไอ้ไก่ทองมันต้องอยู่กับผม
เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ ผมไม่รู้ว่าไอ้ฝรั่งกี่พเนจรเนี่ย
โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
พวกคุณทุกคนที่มาวันนี้
โอ้โหแล้วเหมือนมาอบรมตำรวจต่อ
ต้องบอกว่าข่าวนี้ที่เป็นคลิปออกมานะ ตำรวจจะดังอีกแล้วฮะ

อะไรฮะ ก็ชายคนนั้นเขาเป็นตำรวจค่ะคุณบุ๊ค

ใช่เดี๋ยวจะมาไล่เลียงแล้วบอกประวัติให้คุณผู้ชมเนี่ยอึ้งหนึ่งไปแล้วว่า
ทำไมอยู่ดีเขาโวยวายไปด่าชาวต่างชาติเป็นเอเลียน
ด่าแล้วด่าไม่หยุดแล้วก็ลักษณะเมา
อึ้งสองคือฮะเป็นตำรวจจริงเหรอ
จริงค่ะคุณผู้ชมคะคลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายไว้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองมหาสารคามนะคะ
ผู้ชายเสื้อแดงคนนั้นเนี่ยอาการคล้ายคนเมายืนตะโกนโหวกเวกโวยวายด่า
แล้วก็มีเรื่องกับลูกค้าที่เขานั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งโต๊ะข้าง
ก็มาจากประเด็นเรื่องมีการสูบบุหรี่อยู่ในร้านนั่นแหละแล้วก็เลยไม่พอใจกัน
พอจังหวะที่เขากำลังหัวร้อนก็มีการทุบโต๊ะปึ้งตะโกนโวยวาย
แม้มันช่างพอดิบพอดีชายชาวต่างชาติเดินเข้ามาในร้านกับภรรยา
แล้วเขาก็เลยลุกแล้วก็หันไปด่าค่ะหันไปด่าชี้หน้าด่า
แล้วก็บอกเปรียบเทียบว่าชาวต่างชาติคนนี้เป็นเอเลียน
แล้วหาเรื่องด่าเขาว่านี่เข้ามาเมืองไทยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ด่าไม่หยุดเลยค่ะภรรยาเองพยายามห้ามนะคุณ
แต่เจ้าตัวไม่ฟังก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
จนกระทั่งนะคะคนไทยซึ่งเป็นแฟนสาวของชาวต่างชาติคู่ กรณีครับ
ก็พยายามเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจเขาก็ยังไม่หยุด
สายตรวจสองนายก็อยู่ในเหตุการณ์
ตอนแรกจะพูดคุยกันนะปรากฏชายเสื้อแดงไม่หยุดใช่ไหม
ภรรยาชาวต่างชาติก็เลยด่าซะเลย
แล้วก็บอกให้คนในร้านถ่ายคลิปไว้หน่อยถ่ายคลิปไว้หน่อย
เป็นหลักฐานมันก็เลยเป็นคลิปนี้ออกมา นี่แหละค่ะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะพอจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ยืนด่าทอกันอยู่
ตำรวจนะ เออไปยืนด่าตำรวจอีกทีนึง
โวยวายประมาณว่าไม่ต้องให้ใครมาดูถูกลูกน้องดูถูกตำรวจ
แล้วพูดถึงคนชื่อไกรทอง
ว่าพ่งอยู่ฝั่งผมสิไกรทองเนี่ย
ตอนแรกผมฟังนะคลิปนี้ใครอะใครไกรทอง

คุณนึกว่าเป็นไกรทองชาลวันใช่ไหมแต่จริงไม่ใช่
เขาบอกว่าไกรทองที่ถูกเอ่ยถึง
เป็นพันตำรวจเอกไกรทองชัยสิงห์ผู้กำกับสภ.เมืองมหาสารคาม
แล้วเจ้าตัวยังบอกต่อด้วยว่าเดี๋ยวดูนะ
ฝรั่งคนนี้เข้าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเข้ามาประเทศไทย
ถ้าเข้ามาไม่ถูกต้องพวกคุณต้องรับผิดชอบ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเลยมีการรีเช็คค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตรวจสอบให้ชัดเจนเลยทราบว่าชายเสื้อแดงคนนี้
มียศเป็นถึงยศพันธ์ตำรวจเอก อดีตเคยสังกัดตำรวจรถไฟครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเอาจริงๆเพิ่งจะย้ายมาดำรงตำแหน่ง
ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรมหาสารคามได้แค่ปีเดียว ครับ
แล้วร้านนี้เขาบอกว่าเจ้าของร้านที่เขาไปยืนโวยวายอยู่
คือเป็นลูกน้องของเขาเอง คือเรื่องนี้เราพยายามจะตรวจสอบนะฮะ
เราพยายามจะตรวจสอบว่าผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ตำรวจจริงหรือเปล่า
ก็รู้แล้วว่าเป็นตำรวจจริงนะครับแต่ทีนี้อยากจะคุยกับเขาเหมือนกัน
อยากรู้ไง ใช่ คือเราเองก็พยายามอยากจะให้อีกฝั่งหนึ่งชี้แจง ยังติดต่อไม่ได้นะยังติดต่อไม่ได้
นะคะมีปัญหามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พอชื่อออกมาแล้วเราก็อยากจะคุยกับลูกน้องของผู้กำกับคนนี้
คนเสื้อแดงคนนี้ลูกน้องบอกพี่ผมไม่กล้าให้สัมภาษณ์หรอกฮะ
ถ้าพี่สื่ออยากสัมภาษณ์พี่สื่อสัมภาษณ์เจ้าตัวจริงดีกว่า
ผมก็แค่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา และเราก็อยากจะสัมภาษณ์ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเหมือนกัน ผู้บังคับการท่านก็เพิ่งมารับหน้าที่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวรอให้ท่านตรวจสอบก่อน ทีนี้ทีมข่าวของเรากำลังจะไปสัมภาษณ์ทางฝั่งของชาวต่างชาติด้วย
ก็ทางอยากจะถามทางภรรยาของชาวต่างชาติแล้วก็ชาวต่างชาติรายนั้นแหละ
ว่าตกลงมีปัญหามีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า

เรียกว่าเป็นเอลงเอเลียนอะไรนะจะยังไงนะเรา
เดี๋ยวรอเปิดพื้นที่นะ ให้ตำรวจท่าน นี้นะ ชี้แจง นะครับ ค่ะ ชี้แจงเลย อืม